ดูเรื่องของพลังงานกันหน่อยนะคะ
เพราะว่ากรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเนี่ย
เขาได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงราชการที่เก้า
มาพัฒนาโครงการด้านพลังงานตามแนวประชารัฐค่ะ
ผ่านทางโครงการที่มีชื่อว่า
โดมอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์
โดยสิ่งโครงการนี้จะเป็นการช่วยเพิ่มมูลค่าผลผลิตให้กับเกษตรกรในชุมชนด้วย

คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองนะครับ
ที่ผมและกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน
นำคุณผู้ชมมาเรียนรู้และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
วันนี้เรานำเสนอเป็นตอนที่สามกับตอนที่มีชื่อว่า
พน้อมนำแนวพระราชดำริด้านพลังงานสู่แนวทางประชารัฐเพื่อประชาชนนะครับ
โครงการโดมอบแห้งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ครับ
และวันนี้ผมยังคงอยู่กับคุณประพลวงท่ามเรือครับ
ท่านอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะครับ ท่านสวัสดีครับ

ท่านครับทางด้านของพอมีการน้อมนำแนวพระราชดำริ
เรื่องของพลังงานทดแทนสู่แนวทางประชารัฐ
โครงการโดมอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ได้อย่างไรบ้างครับ
โดมอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นี้เกิดจากการที่ เราน้อมนำเอาพระราชดำริของท่านนะฮะ

โดยที่เรามองว่าเรื่องของแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานที่ไม่มีวันหมด

เกษตรกรชุมชนที่อยู่ต่างจังหวัดมีพืชผลเกษตร ครับ
เวลาเขาตากแดดนะฮะ ตากแสงอาทิตย์เนี่ย อืม

ตัวเนี้ยถ้าเรามีโดมอบแห้งขึ้นมาเนี่ย
มันจะช่วยป้องกันปัญหาต่างนี้ได้นะฮะ
แล้วก็ทำให้เกษตรกรสามารถที่จะนำสินค้าเหล่านี้

แล้วสินค้าเหล่านี้เนี่ยถูกควบคุมอุณหภูมิได้อย่างเหมาะสม
แทนที่ว่าแดดแรงอุณหภูมิร้อนสินค้าเป็นอย่างหนึ่ง
แดดอ่อนสินค้าเป็นอย่างหนึ่ง

พอเข้าโดมแล้วเนี่ย คุณภาพสินค้าเนี่ยจะใกล้เคียงกัน

โดมนี้เกิดจากการที่พอพอนะครับ ครับ
ร่วมมือกับมหาลัยศิลปากรในการออกแบบโดมตัวนี้

เอา สินค้าหรือเอากล้วยนะฮะ
เอามะเขือเทศอะไรต่างๆนี่ เข้าไป นะฮะ ใส่ เข้าไป อืม
พลังงานแสงอาทิตย์จะผ่าน โดมตัวนี้เข้ามาและทำการอบ
ให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยมีอุณหภูมิที่เหมาะสม นะครับ ครับ
แล้วก็ทำให้มีความสวยงามสามารถขายได้ในราคาที่ดี

บางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกเป็นกล้วยอบนะครับ
หรือว่ามีสมุนไพรต่างๆ
ที่มีการอบอยู่ที่จังหวัดนครปฐมเช่นเดียวกันนะครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราสามารถ ไปไปชมได้นะฮะ
ทางกรมเนี่ยเรามีการช่วยเหลือ นะครับอืม
ในการที่จะสร้างโดมตัวนี้ขึ้นมา
เพราะว่าโดมตัวนี้มีราคาก็อาจจะสูงนิดนึงนะครับ
เราก็จะมีการช่วยเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณสัก หนึ่งแสน บาทนะฮะครับ
เกษตรกรลงทุน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ

สินค้าที่ออกจากโดมอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นี้เนี่ย
ค่อนข้างมีคุณภาพดี สีสวยขายได้ราคาดี อืม ครับ

ก็สามารถช่วยทำให้เขาเนี่ยคืนทุนได้เร็ว

เงินตรงนี้มาจากกองทุนอนุรักษ์พลังงาน
ที่กระทรวงพลังงานเรามีกองทุนตัวนี้นะฮะ

เพราะว่าเงินเรามีจำกัดก็ประมาณห้าสิบราย
ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมโครงการได้ นะครับครับ
เราจะเปิดรับสมัครประมาณ ธันวาคม ครับ

แล้วก็เกษตรกรหรือชุมชนผู้สนใจก็สามารถยื่นใบสมัครได้

นอกจากที่เราให้การสนับสนุนสร้างโดมตัวนี้แล้วนะครับ
เรายังมีการให้การสนับสนุนเรื่องความรู้ความเข้าใจด้วยนะครับ
ในการที่จะเอาสินค้าเหล่านี้มาทำเป็นพัสดุภัณฑ์
เพื่อจะได้ขายตลาดได้มีมูลค่าสูงขึ้นด้วยนะครับ
ทีนี้ขอถามต่อว่าสุดท้ายแล้วพอมีโดมเหล่านี้เราเข้าไปส่งเสริมแล้ว
ประโยชน์ที่ชุมชนประชาชนได้รับกลับมาเป็นรูปธรรมยังไงบ้างครับ
สิ่งที่รูปธรรมก็คืออย่างที่เรียนนะครับว่า
สินค้ามีความสะอาดนะได้ราคาดี
สินค้าตัวเองขายเนี่ยมีคุณภาพมี ถูกสุข อนามัยถูกไหมฮะ ครับอืม
กล่องเหล่านี้เขาจะมีการติดฉลากบอกเลยว่า
เป็นกล้วยอบนะครับจากโดมพลังงานแสงอาทิตย์
เราเป็นผู้บริโภคเราเห็นนี่เราก็มีความมั่นใจว่าสะอาดแน่นอน
เรายินดีจ่ายเงินเพิ่มขึ้นกับสินค้าที่มีคุณภาพดีถูกไหมฮะ
คุณทัศนัยก็คงคิดเหมือนผมนะฮะ ต่อจากนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องของแนวทางประชารัฐ นะครับ ใช่ครับ ครับ
ที่ผมเรียนนะครับว่าชุมชนลงด้วยนะฮะภาครัฐลงด้วย ร่วมมือกันตามนโยบายของรัฐบาล อืม ครับ
สนองกับนโยบาย สิ่งที่ทางกระทรวงพลังงานกำลังที่จะผลักดันขึ้น มานะครับครับ
ที่จะน้อมนำเอาพระราชดำริของท่านมาสานต่อเรื่องของพลังงาน
ครับ อันนี้ก็เป็นโครงการที่ผมคิดว่า ชุมชนหรือเกษตรกรผู้สนใจเนี่ยให้ความสนใจค่อนข้างสูงครับ
ครับและเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากกับประชาชนนะครับ
คุณผู้ชมครับและพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะครับเราเป็นตอนสุดท้ายนะครับ
สำหรับเรื่องของพลังงานทดแทนสู่แนวทางประชารัฐกับโครงการที่มีชื่อว่า
พาคนกลับบ้านด้วยพลังงานทดแทนครับ
และวันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณคุณประพลวงท่ามเรือครับอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทน
และอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานขอบพระคุณครับ